งานศิลปะหัฐกรรมประเภทเครื่องปั้นดินเผาในประเทศไทยที่มีอายุเก่าแก่ประมาณเกือบหนึ่งหมื่นปี
ทั้งประเภทที่ขึ้นรูปด้วยมือและที่ใช้แป้นหมุนเป็นภาชนะรูปทรงต่างๆ
ที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีก็พบภาชนะดินเผาก่อนประวัติศาสตร์มากมาย
ตกแต่งลวดลายหลากหลายเช่นลายขีดลายขด ลายกด ลายเชือกทาบและการเขียนลายสีแดงบนพื้นผิว
ศิลปะหัฐกรรมพื้นบ้านเป็นสิ่งประดิษฐ์ซึ่งมนุษย์ในทุกท้องถิ่นทั่วโลก
สร้างสรรค์ขึ้นไว้ใช้สอยและใช้ในพิธีกรรมมาแต่โบราณ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน